แต่ถ้าหากใครยังไม่จุใจอยากจะไปขอโชคขอลาบขอพรกันอีก
ดิฉันมีที่แนะนำนะคะก็คือสารเจ้าแม่ดอกรัก
ซึ่งอยู่ที่โคนต้นโพอายุเนี่ยเป็นหลายร้อยปีคุณผู้ชมนะคะ
ที่นั่นจะเป็นยังไงบรรยากาศเป็นแบบไหนไปดูสิจ๊ะ

อลังการงานสร้างยิ่งใหญ่เหลือเกิน
บริเวณสารเจ้าแม่ดอกรัก ที่ใต้โคนต้นโพเก่าแก่อายุหลายร้อยปี
สภาพมันก็ต้องผูกพังไปตามการเวลานะคะ
แต่ว่าตอนนี้มันเหลือเพียงแค่ต้นโพขนาดใหญ่ตั้งอยู่เท่านั้น
อยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลชายภูมิอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทองค่ะ
ชาวบ้านนักเสี่ยงโชคก็พากันนำของเครื่องเส้นไหว้ต่าง
มากราบไหว้ขอพรเจ้าแม่ดอกรัก
โดยนางสมใจวัฒนกูลอายุหกสิบเจ็ดปี
ชาวบ้านที่มาบริเวณนี้นะคะเขาบอกว่า
เคยพาหลานชายมาที่นาด้วย
แล้วก็ปล่อยให้หลานนั่งเล่นอยู่โคนต้นโพ
คือนากับต้นโพอยู่ใกล้กัน
พอคุณยายไปทำนาก็ให้หลานมาเล่น
ปรากฏว่าหลานเนี่ยนะเล่นอย่างสนุกสนาน
เล่นเหมือนมีเพื่อนเล่นด้วย

หลานอยู่คนเดียวทำไมสนุกอะไรขนาดนั้น นั่นดิ
ก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นสิ่งลี้ลับ
เพราะก็มีชาวบ้านหลายคนพูดเหมือนกันว่า
มักจะมีเด็กผมจุกออกมาวิ่งเล่นบริเวณนี้

คุณยายสมใจและน้องสาวก็เลยพากันมาที่จุดนี้
มาเพื่อขอโชคเสี่ยงดวง

ทำการเสี่ยงดวงตามความเชื่อ

หลายต่อหลายครั้งเหมือนกันครับอันนี้
ชี้นำอะไรเพียงแค่เล่าสู่กันฟังว่าจุดนี้ที่สารเจ้าแม่ดอกรักที่จังหวัดอ่างทองเนี่ย
เขามีเรื่องเล่าเรื่องราวที่บอกต่อกันมาแบบนี้
แต่ต้นโพใหญ่แบบนี้นี่หลายร้อยปีจริง
แต่ว่าถ้ามองในแง่เรื่องความปลอดภัย
คุณผู้ชมก็ระวังด้วยบางทีลมพัดแรงฝนตก